ช่วงนี้ได้เวลาของแท็กซี่พาชิมแล้วนะคะ
ใบตองจะพาคุณผู้ชมไปหาเมนูก๋วยเตี๋ยวอร่อยราคาประหยัด
ไปกันเลยกับช่วงแท็กซี่พาชิม
แท็กซี่พาชิม
ช่วงแท็กซี่พาชิมสัปดาห์นี้ใบตองยังอยู่กับพี่โชเฟอร์ รูปหล่อร่างใหญ่หัวใสใจดีคนดีคนเดิมพี่วิเศษค่ะ

วันนี้พี่วิเศษจะพาใบตองไปหาอะไรอร่อยๆทานคะ
วันนี้นะผมจะพาไปทานอาหารที่เป็นเส้นๆนะนะ

คุณใบตองนี้ชอบกินเส้นหรือไม่ชอบกินเส้น

เกาเหลากับใครเลยค่ะเป็นคนชอบกินเส้นมาก
วันนี้นะครับผมจะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวไก่มะละรสเด็ดนะฮะ
ผมบอกได้เลยว่าน้ำซุปนี่ จัดจ้านนะนะครับแล้วก็น่องไก่นี้อบ

อวบ โอ้โห อวบ
ครับร้านนี้จะอยู่ในใจกลางย่านสาทรนะซึ่งเป็นย่านธุรกิจ
แพงหรือเปล่าเนี่ยไปสาธรณ์ไม่มีตังค์หรอก
ไม่แพงแน่นอนครับคุณใบตองฮะ

ไก่สี่สิบบาทแต่อยู่ สาทรใช่ฮะ ครับ นี่เราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ครับ
เอางี้ตอนนี้เราอยู่ตรงหัวลำโพงถนนพระรามค่ะ
สี่แล้วเดี๋ยวเราขึ้นสะพานพระรามสี่ไปลงแยกสาทรตัดกับวิทยุ
เลี้ยวขวาปุ๊บประมาณสักกิโลนึงก็เลี้ยวซ้ายเข้าสวนพลูก็ถึงเลยครับผม โอ้
ครับ เส้นที่ผมว่านี้ไม่ติดแน่นอนฮะ ครับผม รถจะไม่ติดใช่ไหม ไม่ติดงั้นไปเลยหนูหิวแล้ ว
ถึงแล้วล่ะค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่สวนพลูในตำนาน
ที่เขาว่ากันว่าอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำ
ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังความอร่อยเนี่ยก็คือพี่เพนเจ้าของร้านสุดสวยคนนี้ล่ะค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระมาแล้วค่ะ นี่มาเสิร์ฟแล้วค่ะหูชามใหญ่

แล้วก็มีเลือดไก่ มีข้อไก่ มีหัวไชเท้า
เฮ้ย มีไข่ต้มด้วยเหรอพี่เพน

ก็จะมีความกลมกล่อม ไม่ได้หวานมากจนเกินไปมี กลิ่นของเครื่องเทศนิดนึง หอมๆขึ้นมานะคะเหมือนเครื่องตุ๋น และก็ไก่ นุ่มมาก สุดยอดค่ะพี่เพน อือฮึ ใช่ อือฮึ ใช่
มานานแล้วค่ะ ก็อาทิตย์หนึ่งก็สองวันนะคะ ได้เยอะแล้วก็ราคาถูกค่ะ รู้สึกว่าน้ำซุปที่นี่เข้มข้นดีค่ะ เครื่อง
มันนะคะได้เยอะด้วย ที่นี่ค่ะรสชาติเขาก็จะอร่อยเข้มข้นแล้วก็เขาให้เยอะด้วยราคาก็ถูกด้วยค่ะเหมาะกับพนักงานออฟฟิศอย่างเราค่ะ ตัวน้ำซุป
เข้าเนื้อนะตัวกับตัวน่องเนี่ยมันมัน

เหมือนกับเขา ต้มมานานอร่อยแล้วก็สมราคา
ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านอื่นถามว่าอร่อยไหม
ก็ไม่ถึงกับร้านนี้นะร้านนี้จะเข้มข้นกว่า
คือน้ำเขาจะได้มาตรฐานทุกวัน

พี่เพนก๋วยเตี๋ยวไก่เราวันหนึ่งขายเนี่ย
ไก่หมดไปกี่ตัวกี่เล้ากี่ฟาร์ม
ก็เยอะค่ะประมาณ ห้าสิบหกสิบ โล
โลเลยเหรอคะ วันหนึ่งใช้ไก่ใช่ วันหนึ่ง
สิบโล เปิดขายมานานหรือยังพี่เพน

แต่ว่าขายอยู่แถวๆนี้ก็คือประมาณยี่สิบปี ยี่สิบ
ปีแปลว่าร้านเราเนี่ยต้องมีเคล็ดลับความอร่อย
ถึงได้ขายมาได้ยาวนาน ยี่สิบ ปี
ความอร่อยของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ของพี่เพนเนี่ยอยู่ที่ไหน
ก็คงจะเป็นน้ำซุปแล้วก็มีผัก

เห็นว่าอีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยแล้วก็จุดเด่นของร้านคือ
น้ำพริกเผาตาน้องใบตอง
มันเป็นยังไงมันเด็ดยังไงอะน้ำพริกเผาเนี่ย
ที่เผามันจะมีกลิ่นแบบหอม
หอมเครื่องเทศคือพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ
ค่ะเราจะมารวมปั่นรวม ทำ ทำเอง
เป็นสูตรของทางร้านไม่สามารถหาซื้อที่ไหนได้
เปิดขายกี่โมงคะพี่เพน ก็ตีห้าครึ่ง

ตีห้าครึ่งมาตั้งร้านขายยาวจนถึง

วันนี้ขอบคุณพี่ เพนนะคะ ขอบคุณ ใช่ค่ะ

ขอบคุณพี่วิเศษด้วยพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยแบบนี้
เดี๋ยวขอไป ดูดข้อไก่ต่อกันนะคะคุณผู้ชม
สำหรับใครที่เดินทางผ่านไปแถวถนนสวนพลู
หรือกำลังมองหาเมนูอร่อยราคาสบายกระเป๋า
อย่าลืมไปลองลิ้มชิมรสชาติของก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้กันให้ได้นะคะ
ย้ำอีกครั้งเปิดทุกวันตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงบ่ายสามโมงค่ะ
แท็กซี่
อร่อยจริงลองไปกันดูได้นะคะสวนพลูนี่เองจ้า
แต่ละคำเห็นแล้วมันน่าทานน่ากินจริงเลยนะ

เอาล่ะคุณผู้ชมย้ำกันอีกครั้งสำหรับผู้โชคดีนะครับที่จะได้รับเสื้อจากเราไปสองช่องทางช้าง
ทางช่องทางไลน์แล้วก็ช่องทางเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวนั้นติดตามกันได้วันพรุ่งนี้
เราจะเฉลยผ่านทางแฟนเพจเฟซบุ๊คของเรา
ตอนเช้าวันพรุ่งนี้นะคะแต่ว่าตลอดข่าววันพรุ่งนี้งดนะคะคุณผู้ชม
วันแล้วมาเจอกันอีกทีวันอังคารนะครับติดตามกันให้ได้
ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ